มีคุณพ่อของนักเรียนชายชั้นมสองคนหนึ่ง
ลูกชายเรียนอยู่ที่กรุงเทพโรงเรียนแถวบางคอแหลม
ไปร้องขอความช่วยเหลือกับทางเพจสายใหม่ต้องรอดนะครับ
พ่อบอกว่าครูพระของโรงเรียนเนี่ย
สั่งให้นักเรียนชั้นมสามที่เป็นรุ่นพี่ของลูกชาย

ครับ แล้วครูก็เลยสั่งให้เด็กโตต่อย

แล้วผมพี่ขอโทษนี่คืออาจารย์ยอมรับแล้วถูกไหมที่ที่ในคลิปที่ผมอัดไว้เนี่ย ไม่อยากให้เด็กเข้าใจกัน
นี่คุณพ่อไปที่โรงเรียนนะฮะนี่อีกคลิปนึงนะครับ
ที่ไปหาที่ห้องพักครูเลยค่ะนี่ครูพระนะฮะ
แล้วลูกชายที่บาดเจ็บอยู่ซ้ายมือ
พ่อไปถามว่านี่ไปถามรุ่นพี่ชั้นมสามที่ต่อยลูกเนี่ย
บอกครูพระสั่งให้ต่อยลูกให้ต่อยรุ่นน้องม๒
จริงหรือเปล่าแต่ครูพระเขายืนยันว่า

เขาแค่ไปเตือนไปห้ามเรื่องเอานวมมาเล่น
ไปไปมามาแล้วไปต่อยกันได้ยังไงเนี่ย

แล้วลูกเขาบอกว่ารุ่นพี่มสามมาต่อยนะครับ
คือคุณพ่อเขาก็เอาเรื่องนะฮะท่านผู้ชมครับ
เพราะว่าไปไล่ถามรุ่นพี่ของลูกแล้ว
เด็กรุ่นพี่ยืนยันว่าคนที่สั่งให้ต่อยน้องเนี่ย
คือครูพระ ครูพระบอกว่าไม่ใช่นะครับ
มันเป็นการสื่อสารที่คาดเคลื่อน
ตอนนั้นแค่สั่งเด็กให้เอานวมไปเก็บนวมชกมวยอะอย่าเอานวมมาเล่น แต่เด็กเนี่ยเพิกเฉย ก็เลยบอกว่าเดี๋ยวจะให้ต่อยกันซะเลย
ไม่รู้ว่ารุ่นพี่ของน้องเนี่ยไปฟังผิดหรือยังไง
อยู่ดีไปต่อยรุ่นน้อง
มีคลิปหลักฐานนะครับแม้ว่าครูพระจะบอกว่าไม่ได้สั่งแบบนั้น
แต่ตอนที่รู้ข่าวเรื่องลูกชายถูกต่อยเนี่ย
พ่อบอกไปถึงบ้านรุ่นพี่ชั้นมสามมาแล้ว
ขวามือคือครูพระของโรงเรียน
แต่พ่อบอกเขามีหลักฐานรุ่นพี่ชั้นมสามของลูกชายเนี่ยนะฮะ
พ่อไปหามาถึงบ้านแล้วเด็กก็ยอมรับว่า
ที่ต่อยน้องมสองเพราะครูพระเป็นคนสั่งจริง
โรงเรียนแน่นอนไม่ต้องห่วงมันแจ้งมัน
มันเป็นคนสั่งมึงอาจารย์เขาสั่งใช่ไหมหรือว่าเขาไม่ได้สั่ง

นี่เด็กเขาบอกครูสั่งนะฮะเดี๋ยวต้องดูอัน
ที่เป็นซับที่มีตัวหนังสือนะจะฟังชัดนะครับ โอเครู้เรื่องแจ้งความครูแล้วนะ

จารย์เขาสั่งใช่ไหมหรือว่าเขาไม่ได้สั่ง ได้ยินหมด ได้ยินหมดทุกคนว่าให้ให้ให้ทำใช่ป่ะ บอกจัดการนี้ อ่าโอเคโอเค แต่ทุกคนได้ยินหมด ท่านผู้ชมครับ
วันนี้เราก็เลยไปติดตามความคืบหน้าที่โรงเรียนนะฮะ
เพราะว่าเป็นโรงเรียนสังกัดกรทมนะครับ
วันนี้เรื่องไปถึงสำนักงานเขตแล้วนะครับ
ที่โรงเรียนที่เกิดเหตุฮะโรงเรียนวัดราชสิงหอนนะครับ
วันนี้นางสาววาสนาบุรณกิติโสพลผู้มนวยการเขตบางคอแหลม
มาประชุมกับทางผู้บริหารของโรงเรียนนะฮะ
ประชุมร่วมกับผอโรงเรียนวัดรัชสิงหอนนะครับ
นายธีระมงคลเจริญลาภ
หลังจากที่ประชุมแล้วก็ตรวจสอบเรื่องราวกันเสร็จนะครับ
พอเขตบางคอแหลม บอกว่าได้สั่งตั้งคณะกรรมการ
ขึ้นมาสอบครูพระคนนี้แล้ว
โดยให้มีการตรวจสอบข้อเท็จจริงแล้วก็ให้ทราบผลภายในสิบห้าวัน
นะว่าตกลงแล้วไปสั่งเด็กให้ต่อยกันจริงหรือเปล่า
จากการสอบถามเบื้องต้น ครูพระ บอกว่าไม่ได้สั่งให้รุ่นพี่ม สาม ไปทำร้ายน้องม สอง
ตอนนั้นแค่บอกว่าถ้าเกิดไม่ยอมเก็บของไม่ยอมหยุดเล่นกันนะ
จับคู่ชกกันเลยดีไหม จากนั้นเด็กรุ่นพี่มสามก็เลยไปต่อยรุ่นน้องม
โดยครูพระบอกว่าไม่ได้สั่งให้เด็กไปต่อยกันแค่บอกแบบนี้เท่านั้นเอง
แล้วเท่าที่เห็นไปต่อยเนี่ยก็เหมือนกับเด็กไปเล่นชกต่อยกันแบบหยอกล้อตามปกติ
เพราะเด็กทั้งสองคนเขาสนิทแล้วก็รู้จักกันอยู่แล้ว
อันนี้เป็นการชี้แจงเบื้องต้นนะฮะที่ทางครูพระเขาบอกกับทางผอเขตแล้วก็ผอโรงเรียน

แล้วเมื่อผลสอบออกมาก็จะพิจารณาลงโทษ ครูพละ ตามกระบวนการขั้นตอนต่อไป มันบอกว่าอาจารย์สั่งให้เด็กมสามมาต่อยลูกผมลูกผมบอกอยู่ ไม่มีประเด็นการสั่งนะคะแล้วก็นักเรียนเองเนี่ยที่เป็นคนก่อเหตุเนี่ยเขาก็พูดชัดเจนว่าครูเนี่ยไม่ได้สั่งแต่ว่ามันเป็นการแซวของ
ติอยู่แล้วในในในชั่วโมงการเรียนของเขาอะก็แซวกันเป็นปกติเหมือนเอาไม่เลิกสักที เอาจับคู่กันไปเลยไหมอะไรอย่างเงี้ย คุณพ่อของนักเรียนชายชั้นม สอง ก็คือเด็กที่บาดเจ็บเนี่ยนะครับบอกว่าหลังจากเกิดเหตุนะฮะเหตุการณ์เกิดขึ้นวันศุกร์ที่ผ่านมานะครับสามกุมภาพันธ์ ลูกไม่กล้าไปโรงเรียนเลยนะฮะจนถึงวันนี้วันอังคารแล้วเนี่ยนะครับเพราะว่ายังหวาดกลัวหวาดระแวงอยู่แล้วลูกก็ยังเจ็บด้วย พาไป
หาหมอแล้วมีบาดแผลบวมฟกช้ำที่ขากันไกลล่างซ้ายมีอาการปวดบวมอักเสบนะครับ ซึ่งหลังจากเกิดเหตุทางโรงเรียน
ไม่เคยติดต่อมายังผู้ปกครองของเด็กเลย
เพิ่งมาติดต่อตอนที่เป็นข่าว
คือตอนที่ไปร้องขอความช่วยเหลือกับเพจสายใหม่ต้องรอด

เขายอมรับว่าครูพระสั่งให้ต่อยน้องมสองจริง

แล้วก็มีครูอยู่ในเหตุการณ์ด้วย

เด็กคนที่ก่อเหตุได้ไปคุยกันแล้ว
ทางผู้ปกครองของเด็กที่ก่อเหตุก็ขอโทษยอมรับผิด
ซึ่งในส่วนของพ่อน้องมสองบอกไม่ติดใจเอาความ
เพราะพ่อของเด็กม๓เป็นเพื่อนร่วมรุ่นเรียนมาด้วยกัน
แต่ตอนนี้คาใจครูพระค่ะ
ว่าตอนไปถามเนี่ยปฏิเสธทำไม
ว่าไม่ได้สั่งให้พี่ม๓ต่อยเด็กน้องม๒
แล้วทางโรงเรียนก็ยังนิ่งเฉยไม่ตรวจสอบไม่ดำเนินการอีก
จนเป็นข่าวนี่แหละถึงเพิ่งมาดำเนินการ
ดูอยู่แล้วก็ไม่มีการห้ามไม่มีอะไร
แล้วก็มาถามเด็กคนที่ต่อยเพราะอะไร
เพราะว่าเขาบอกว่าครูสั่ง
เขาบอกว่าครูสั่งครูเป็นคนสั่งให้ต่อยประมาณนั้น
ผมเองมาตอนที่เหตุการณ์มันเกิดแล้ว

แล้วก็พวกเพื่อนๆเด็กที่ต่อย เขาบอกว่า
ได้ยินกันทุกคนครับแต่ครูให้การปฏิเสธ

สองฝ่ายแล้วก็ครูพระด้วยนะฮะ ว่าเหตุการณ์ข้อเท็จจริงต่างเนี่ย
เป็นอย่างไรนะครับหลังจากนั้นถ้าไม่สามารถเจรจากลายเกลี่ยกันได้
ก็ต้องว่ากันไปตามกระบวนการตามกฎหมายต่อไป